อุกอาจเกิดขึ้นที่ลานจอดรถของตลาดโรงเกลือนวรรณครเห็นไหมคะ
มีคนร้ายสองคนซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาแล้วไปเจาะยิง
พ่อค้าขายเสื้อผ้าจนกระทั่งพ่อค้าเนี่ยคือล้มลงเห็นไหมคะ
เสียชีวิตส่วนภรรยาของพ่อค้าคนนี้เห็นไหมวิ่งออกไปได้
โดนไปหนึ่งนัดนะคะลูกหลงหนึ่งนัด
ตำรวจบอกว่าถ้าเกิดว่าดูจากพฤติการพฤติกรรมของคนร้ายแล้วเนี่ย
คือประสงค์ต่อชีวิต ต่อตัวพ่อค้าแต่ภรรยาเนี่ยอาจจะโดนลูกหลงนะคะ
ทีนี้สาเหตุตอนนี้กำลังสืบกันอยู่นะคะว่าเกิดจากอะไร
เป็นเรื่องความแค้นส่วนตัวเป็นเรื่องของชู้สาว
หรือเป็นเรื่องอะไรตอนนี้ยังไม่ทราบนะคะเพราะพี่สาวของผู้ตายเอง
ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแล้วบอกว่าน้องชายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยนะเนี่ยค่ะ
ผู้ตายก็คือนายอิทธิโชคปรางคลังอายุสามสิบสามปีนะคะ
ถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรรวมทั้งหมดเนี่ยห้านัด
คือที่แผ่นหลังเนี่ยสามนัดด้วยกันหน้าท้องหนึ่งนัดแล้วก็แขนซ้ายอีกหนึ่งนัดนะคะ
ส่วนกระสุนอีกหนึ่งนัดเนี่ยไปโดนภรรยาภรรยาก็คือ
ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุพัตราชัยโยอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
คือหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยพลเมืองดีแถวนั้นรีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีนี้ตำรวจตรวจสอบบริเวณโดยรอบไปพบปลอกกระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร หก ปลอกด้วยกัน
ตกอยู่บนพื้นถนนแล้วก็มีรถกระบะสองคันถูกลุกหลงได้รับความเสียหายนะคะ
เราไปสอบถามพี่สาวของผู้ตายก็คือคุณวราพรทัพบุรีอายุสามสิบเจ็ดปี
เล่าบอกว่านายอิทธิโชคน้องชายที่เป็นคนตายรวมกับภรรยา
เขามีอาชีพขายเสื้อผ้าอยู่ที่ตลาดนัดโรงเกลือนวรรณครแห่งนี้
คือเขาจะมาเปิดร้านช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงพบค่ำเนี่ยก็จะเริ่มเก็บของแล้ว
แล้วช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยสักประมาณสี่ทุ่มของคืนเมื่อวานนี้
พี่สาวบอกว่าคาดว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องชายเก็บร้านเสร็จแล้ว
กำลังจะเดินไปขึ้นรถที่ลานจอดรถหลังจากนั้นก็โดนคนร้ายประกบยิงนะคะ
เราก็ถามพี่สาวว่าน้องชายเคยเล่าอะไรให้ฟังหรือเปล่า
เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครไหมพี่สาวบอกว่า
ไม่ทราบเหมือนกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเพราะว่าน้องชายเนี่ยไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังเลยนะคะ
ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบนะคะยานพานะที่ผู้คนร้ายใช้เนี่ย
แล้วก็หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บขี่มอเตอร์ไซคันนี้หลบหนีไปทางด้านหลังตลาดนะคะตอนนี้ตำรวจก็พยายามที่จะติดตามตัวคนร้าย มาดำเนิน คดีตามกฎหมายต่อไปค่ะวัยรุ่นอยู่เลย